ไปต่อกันที่จังหวัดระยองนะคะมีหญิงอายุหกสิบห้าปีค่ะ
ไปเอาถังขยะคือทำความสะอาดแล้วก็จะเอาขยะไปทิ้ง
สรุปเปิดออกมาเนี่ยเจอเงินอยู่ในนั้นแสนกว่าบาท
ตกใจไม่รู้เป็นของใครนะคะก็รวบรวมไว้ปรึกษาลูกสาวนั่งอยู่ข้าง
ปรึกษาลูกสาวสรุปแล้วเอามาแจ้งความดีกว่า

ต้องชมทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะ
ถ้าเกิดว่าลูกสาวบอกว่าเก็บไว้อาจจะเปลี่ยนใจนะ
ต้องชมทั้งคู่เลยเพราะว่าคิดดีทำดี
นับมัดเก็บเรียบร้อยนะคะ
คนดีคนนี้คือนางอัชรากระหนกพัชรกุลนะคะ
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่ในตลาดเทศบาลหนึ่งค่ะ
ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองระยองนะคะ
เอาเงินสดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาท
มอบให้กับตำรวจเพื่อติดตามเจ้าของ

เธอบอกว่าเธอเก็บได้ในถังขยะสีเขียวของเทศบาลนะคะ
อัชราเล่าว่าอยู่บ้านลำพัง
มีลูกสามคนลูกสามคนไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรมกันหมดนะคะ
ทุกวันจะไปช่วยร้านซึ่งเป็นร้านขายหอยทอดผัดไทยวุ้นเส้น

ไปช่วยทุกวันเลยไม่ได้เงินเดือนนะ
แต่ว่าคิดซะว่าไปออกกำลังกายแล้วก็ไม่เหงาด้วย
ทีนี้เช้า ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะที่กำลังช่วยจัดร้านกวาดพื้นเสร็จเรียบร้อย

เอาขยะไปทิ้งในขยะสีเขียวของเทศบาล

แล้วก็ต้องเปิดด้านบนอยู่ห่างจากร้านยี่สิบเมตร
ก้มลงไปดูในถังขยะอ้าว
มีธนบัตร หนึ่งพัน บาทอยู่เกลือนก้นถังเลย

ตกใจนะคะก็เลยคุยออกมา
ใส่ถุงพลาสติกเอากลับบ้าน
เอาไปนับได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
จากนั้นรอลูกสาวกลับมาจากที่ทำงานปรึกษากันค่ะแม่ลูก

ก็เลยตกลงกันว่าจะเอาไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ขยะจะมาทิ้งค่ะว่าเอ๊ะแล้วพอดีเจอพอดี
เอ๊ะแบงค์นี่แบงค์อะไรอุด
มันอยู่ในถุงอะไรครับ ไม่ค่ะ

ไม่ได้ขายอะไรแต่ไปช่วยที่ตลาดเก่าค่ะ
ช่วยเขาขายของอยู่ที่ตลาดเก่า
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตามกฎหมาย๑ปี
ถ้าไม่มีใครนำหลักฐานมาแสดงตัว
ว่าเป็นเจ้าของเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยนะคะเงินทั้งหมด
ก็จะเป็นของคนที่เก็บได้ก็คือของคุณป้าอัชรา ค่ะ เป็นคนดีนะประจำวันพระใหญ่นี้นะคะ